สะพานลอยที่สะแก้วเขาเป็นพาดหัวแบบนี้
ชาวสะแก้วตั้งคำถามนี่ใช่สะพานลอยหรือ
นะฮะสวดยับเลยเคยมีเด็กเนี่ยถูกไฟดูดตายมาแล้วนะครับ
และไปดูสภาพของสะพานลอยมันมีเหล็กวางแบบนี้แบบนี้
เป็นโครงเหล็กมาวางพาดไปพาดมาคนเดินไปเดินมาก็กลัวว่าจะสะดุดนะฮะ
และพอฝนตกน้ำขังสะพานลอยและก่อนหน้านี้มีการประดับประดาษไฟที่สะพานลอย
มีเด็กถูกไฟดูดตายไปแล้วด้วย
คุณที่เขาเป็นแบบนี้นี่คือเป็นสะพานลอยที่สมบูรณ์แล้วเหรอ?
ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอหรือว่าไม่ใช่เป็นการก่อสร้างอยู่?
เปิดใช้งานปกติแล้วแต่มันเป็นสภาพแบบนี้คุณ
เพราะว่าติดโครงเหล็กเพื่อจะติดโครงประดับคุณเข้าใจไหม?
เข้าใจแล้วมันก็จะมีเป็นป้ายใหญ่อยู่ตรงด้านนอก
อันนี้เราเห็นด้านในตรงทางเดินใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่ามองทางด้านนอกหรือว่าขับรถผ่านมา
ก็จะเห็นเป็นป้ายสวยงามนั่นแหละ
แต่พอสภาพบนสะพานลอยมันเป็นอย่างนี้
มันก็จะเห็นโครงเหล็กไปมาพาดกับสายไฟ
และสายไฟไปพาดกับโครงเหล็กอีกที
และถ้าเกิดคนขึ้นสะพานลอยตอนฝนตกมือไปจับโครงเหล็ก
ไฟดูดไหมเขาก็กลัวแบบนี้
และชาวบ้านบอกที่พื้นก็ปูเป็นไม้

มันพยักพะเยิดเดี๋ยวก็หกล้มกันนะฮะ
คือดูด้านนอกสวยงามนะคะไม่เถียงเลย
แต่อยากให้ทำข้างในให้เรียบร้อยให้มันปลอดภัยด้วยอันนี้คือ
ถูกร้องเรียนมานะครับจากชาวบ้านที่จังหวัดสะแก้วนะฮะที่ตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครนะครับเป็น เฟซบุ๊ก ของสวนพันไม้ท้ายบ้านแอดสถานีข่าวณสระแก้ว
ลงโพสต์แล้วก็รูปภาพข้อความที่ว่า
ทีแรกก็งงเหมือนกันว่าวัฒนานครมีสะพานลอย

แต่พอขึ้นไปแล้วจึงถึงบางอ้อล่ะคุณเข้าใจเลยนะครับ
ถ้าผมรู้แบบนี้ผมก็ไม่ใช้หรอกไอ้สะพานลอยเนี่ย

ควรจะข้ามสะพานรอยหรือไม่

คุณว่าคนมาตอบคอมเมนต์ว่าอะไร
บอกว่าใครจะข้ามนะฮะสะพานลอยเป็นแบบนี้นะครับ
เสียเงินเป็นหลักล้านเพื่อจะสร้างมาให้ประชาชน

บอกว่ามาอยู่แถวนี้เนี่ย

เป็นเด็กและกลุ่มวัยรุ่นนะครับส่วนคนแก่ขึ้นไม่ไหวแล้วล่ะสะพานลอย
ต่อมามีการโยงสายไฟติดหลอดไฟประดับบนสะพานนะแล้วก็มีเด็กขึ้นไปเล่นบนสะพาน
มือไปแตะสายไฟที่อยู่ติดกับสะพานไฟดูดตายไปหนึ่งคนนะฮะ
จากนั้นก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนสะพานลอยกล้าข้ามถนนด้วยการใช้สะพานลอยนี้อีกเลยนะครับ
ทางเดินบนสะพานลอยก็อย่างที่เห็นเป็นโครงเหล็กโครงไม้วางพาดไปมา
เมื่อเดินก็กลัวจะสะดุดล้มนะครับเมื่อฝนตกน้ำมันก็ท่วมขัง
ก็กลัวจะถูกไฟดูดอีก อ้าวล่าสุดมีการสั่งการมาจากหน่วยงานภาครัฐแล้วนะครับ
ก็คือนายกเทศมนตรีตำบลวัฒนานครนายแสงประทีปเทียนทอง
โดยการนำไม้มาตีประกบเพื่อให้สามารถเดินได้ตามปกติ
ส่วนเรื่องสายไฟฟ้าได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ส่วนเรื่องของโครงเหล็กต่างก็ต้องพิจารณาว่า
สะพานลอยแห่งนี้จะต้องมีการประดับประดาอะไร
หรือว่าถ้าจะทำการประดับประดาษ
ก็ต้องทำโครงที่มันสมบูรณ์ไม่ใช่เป็นสภาพแบบนี้นะครับ
แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัย
ข้างนอกสวยแล้วข้างในก็อยากให้สวยงามด้วย
เพราะว่าจริงมันก็เป็นเส้นทางที่คนใช้ผ่านเป็นประจำนี่แหละนะคะ